มาดูข่าวกันค่ะใช่อันนี้เรื่องแม่ชี
กับท่านเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมเราตามมาเรื่อยต่อเนื่องนะคะ
คือวันนี้เนี่ยเราก็เลยส่งนักข่าวไปคุยกับแม่ชีคนนี้ดีกว่า
ว่าตกลงแล้วมันมีกี่ประเด็นกันแน่
ที่เป็นประเด็นที่แม่ชีออกมาร้องเรียนออกมาชี้แจง
เพราะว่าเราเล่าไปมันมีหลายเรื่องไง
ชีก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้แม่ชีสรุปให้ฟังว่า

เรื่องแรกก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ฉันชู้สาว
กับการทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กับปี สองพันห้า ครับ
เรื่องที่สองก็คือปัญหาที่ทางวัดเขาสุกิม
ห้ามแม่ชีเข้าวัดในปี สองพันห้า
ปัญหาที่สามเรื่องที่สามเนี่ยก็คือ
ลูกศิษย์ของเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมที่เป็นประเด็นกันอยู่เนี่ย
คุกคามแม่ชีถึงวัดที่แม่ชีพำนักอยู่
เนี่ยค่ะก็เลยบอกว่าเนี่ยมันมีสามเรื่องหลักเนี่ย

ออกมาร้องเรียนให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม
ไปแจ้งความให้ดำเนินคดี
กรณีข้อหาเรื่องของทำร้ายร่างกาย
กรณีเรื่องของไปติดป้ายไว้ตามวัดว่า
แม่ชีคนนี้เข้ามีชื่อมีอะไรเสร็จสับ
ชีบอกว่าทำให้แม่ชีเสื่อมเสียชื่อเสียง

หนึ่งคือไปสำนักพุทธสองคือไปทางตำรวจนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยแม่ชีบอกว่ามันเริ่มมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงตอนนี้ค่ะ

เมื่อปีสี่สี่แม่ชีบอกว่าเป็นครั้งแรก
ที่แม่ชีอ้างว่าถูกเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม
ที่เข้าไปพยายามร่วมหลับนอนด้วย
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมนะคะ
เป็นแค่พระลูกวัดแห่งหนึ่ง
พอไปบังคับให้มีการมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน
ก็เลยคบกันมาเลยคบหากันเลย

คบกันตั้งแต่ปี๔๔จนถึงปี๔๘
ก็สี่ปีค่ะก็คบหากันมา
แล้ววันที่หกเดือนมิถุนายนปี๒๕๕๙
เป็นปีที่แม่ชีกับพระแยกทางกัน
เพราะว่าในกลางดึกคืนนั้น
พระรูปนี้ก็ไปหาแม่ชีบนห้อง
ตามภาษาคนมีความสัมพันธ์กัน
ก็ยังเป็นพระและเป็นชีด้วยกันทั้งคู่นะคะตอนนั้นนะคะ

แล้วก็เที่ยงคืนญาติของพระไปฉุดกระชาก
ตบตีทำร้ายร่างกายแม่ชีอันนี้แม่ชีเล่า
นะแล้วก็ลากแม่ชีออกจากกุฏิชั้น๓
แล้วก็ไปทิ้งกลางป่า

ชีก็เลยบอกว่านี่ล่ะเป็นจุดเริ่มต้น
แม่ชีออกมาร้องเรียนพฤติกรรมของพระรูปนี้เป็นครั้งแรก
ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งส่วนตัว
ทั้งกรณีถูกทำร้ายร่างกายจากญาติของพระ
แต่ร้องเรียนมานานเรื่องมันเงียบไปอะค่ะ
คือร้องเรียนตั้งแต่ปีสี่แปดแล้วแต่มันเงียบหายไปเลยเนี่ย
ซึ่งทางเจ้าวาดวัดเขาสุกิมณปัจจุบัน
ท่านก็ชี้แจงยืนยันไปแล้วยืนยันว่าไม่จริง นะ ค่ะ

บอกว่าแม้ว่าจะมีเพศสัมพันธ์ตอนเป็นชี
มีกับพระซะด้วยเนี่ยก็ปราชิกนั่นแหละ
แต่มีพระพระอาจารย์ที่นับถือ

ตอนนี้ก็เลยเป็นแม่ชีอีกรอบนึง

ก็ยังนุ่งขาวห่มขาวยังอ้างตัวว่าเป็นแม่ชีอยู่ได้
ซึ่งความจริงแล้วถ้าเป็นทางพระธรรมวินัยเนี่ย

ของผู้ที่เป็นสงฆ์หรือว่าเป็นชี

เป็นปราชิกหนึ่งในปราชิกสี่ที่หมดสิ้นเลย

แล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็น

เขาบอกว่าหนึ่งถ้ารู้ด้วยตัวเอง

เป็นการปราชิกซึ่งไม่สามารถปลงอาบัติได้

แต่ถ้ารู้ด้วยตัวเองแล้วไม่ศึกนะ
เพราะมันยังไงมันพ้นสภาพด้วยตัวเองอยู่แล้วเนี่ย
ก็ต้องมีคนไปร้องเรียนไปฟ้องร้อง

เขายังว่าของเขาเป็นของเขาอยู่อะไรก็ว่ากันไป

แม่ชีคนนี้บอกว่ามีความขัดแย้งครั้งที่สอง
เมื่อพระรูปดังกล่าว
ซึ่งมาเป็นจ้าวาดวัดเขาสุกิมแล้ว
มีหนังสือเรื่องห้ามรับแม่ชีเข้ามาในวัด

พร้อมกับนำไปติดประกาศไว้ทั่ววัด
ถือว่าทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างหนัก
ทั้งที่ไม่ได้มีความผิดอะไร

ก็เกิดความขัดแย้งครั้งที่สามเกิดขึ้น

เมื่อมีลูกของกลุ่มของลูกศิษย์นะ
หรือว่าโยมอุปถาคของเจ้าวาดวัดเขาสุกิม

เข้าไปมีพฤติกรรมในลักษณะข่มขู่คุกคามตัวเอง

จนเป็นเหตุให้แม่ชีต้องออกจากวัดนั้นไปในที่สุด
โดยแม่ชีบอกว่านับตั้งแต่ที่มีเรื่องขัดแย้ง

ตั้งแต่ปีสองห้าสี่แปดถึงปัจจุบัน
ชีวิตก็ถือว่าอยู่ไม่เป็นสุขเหมือนกบ
รู้สึกเหมือนกับถูกคุกคามอยู่ตลอดเวลา
โดยส่วนตัวแล้วมองว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เกี่ยวข้องกับเจ้าวาดวัดเขาสุกิม
ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อย่างแน่นอน

ที่ว่าญาติพี่น้องเขามาทำร้ายเนี่ยนะฮะ

ดิฉันก็เอาถ่ายเอกสารนี้ไปร้องเรียนต่อผู้ใหญ่

พระทองภูลเนี่ยก็ให้ดิฉันไปพักที่
ศาลาปฏิบัติธรรมชั้นสาม
หลังจากทุ่มเสร็จเขาก็ขึ้นไปหา
พอเขาลงมาเที่ยงเกือบเกือบเที่ยงคืน

ญาติพี่น้องของเขาก็ขึ้นไป
ฉุดกระชากลากดึงตบตีเราลงมา

ก่อนหน้านั้นที่หลวงพ่อทองภูลขึ้นไปหา
คือไปพูดคุยกันหรือว่าไปเจรจากัน

ไม่ได้พูดคุยเจรจาก็

เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าที่มีเรื่องเกิดขึ้น
เพราะว่าก็มีคำสั่งของวัดเขาสุกิม
เลขที่นะคะ ยี่สิบทับสองห้า

ลงชื่อโดยเจ้าอาวาส ชื่อ
พระอธิการทองภูลทยาลุโกนี่แหละ
บอกว่าห้ามดิฉันเข้าไปวัดนี้
เขาห้ามเราคนเดียวหรือว่าห้ามแม่ชีรูปอื่นๆด้วย ก็

เนี่ยค่ะแม่ชีก็บอกว่าที่ออกมาเปิดเผยเรื่องทั้งหมดนี้นะคะ
จริงแล้วไม่ได้อยากจะพูดอะไรมาก
ทุกครั้งที่พูดไปตัวเองก็รู้สึกปวดใจ
แต่ว่าที่ผ่านมาทางวัดเขาสุกิมได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ดพิงแม่ชีจนทำให้ได้รับความเสียหาย
ชีบอกว่าเหมือนกับโยนความผิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาให้แม่ชีฝ่ายเดียว

ถึงจะปวดใจขนาดไหนแต่ก็จำเป็นต้องออกมาพูด
ให้สังคมรับรู้ความจริง
ถ้าวัดเขาสุกิมไม่ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
และเอ่ยชื่อดิฉันเนี่ยดิฉันก็ไม่ออกมา
พูดตรงเลยว่าเออรังแก่กันถึงขั้นนี้
เขาเป็นผู้ชายไหมเป็นคนผู้ชายเนี่ย
เขาไม่รังแก่ผู้หญิงหรอกนะ ใช่ไหมคะ
แล้วนี่เป็นกลุ่มเลยทั้งพระทั้งญาติโยมมานั่งตั้งโต๊ะ
แถลงข่าวนี่มันหมายความว่าไง
หมายความว่าดิฉันผิดคนเดียวเหรอและเขาไม่ผิดเหรอ
ถามว่าพฤติกรรมของเขาผิดหรือถูกให้สังคมได้รับรู้บ้าง
และดิฉันเองก็เอาคอขึ้นเขียงแล้วปัจจุบันก็
เขาเรียกว่าอะไร ถอยไม่ได้อีกแล้วอะหลังชนฝาแล้วอะค่ะ
ดิฉันเองเนี่ยก็ปวดใจอยู่ลึกๆเพราะว่าถ้าพูดตรงๆอะดิฉันก็ปวดมากเลย
เราก็เจ็บปวดทุกคนเจ็บปวดทั้งสองฝ่ายนั่นแหละค่ะ

ความจริงน่ะถ้าเขาไม่ออกมาตีดิฉันเขาก็จะไม่โดน
แต่เมื่อเขาเอ่ยชื่อเราไม่ลุกขึ้นมาสู้มันก็เกินไปแล้วนะ
พูดตรงๆอะสุนัขมันยังสู้จนสิ้นชีวิตแล้วเราเป็นคนไม่สู้เชียวเหรอ
ทีนี้ก็มีคำถามว่าถ้าเรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วทำไมแม่ชีคนนี้ถึงเพิ่งจะลุกขึ้นมาพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
ชีก็เลยบอกว่าจริงแล้วร้องเรียนเรื่องนี้มาโดยตลอด
แต่ไม่ได้รับการตอบรับไม่มีการตัดสินจากคณะสงฆ์
ชีบอกว่ารู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม
การออกมาเปิดเผยแล้วก็ร้องเรียนในครั้งนี้
ก็อยากจะให้ผู้ใหญ่ที่มีอำนาจลงมาจัดการ
เพราะว่าสถานะของแม่ชีตอนนี้ไม่มีอะไรให้เสียอีกแล้ว
หลังชนฝาแล้วอยากสู้ให้ถึงที่สุด
จะขอเอาเรื่องเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมให้ถึงที่สุด
อยากให้เรื่องเหล่านี้เป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคม
ควรนำไปตรวจสอบเพราะเชื่อว่าเรื่องราวแบบนี้
ไม่ได้เกิดขึ้นกับแม่ชีคนนี้เพียงคนเดียว
เชื่อว่าวัดอื่นก็น่าจะมีปัญหาลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน
อันนี้เป็นในมุมของแม่ชีนะคะแต่ที่ทีมข่าวของเรา
เคยได้ไปคุยกับทางวัดเขาสุกิม วัดเขาสุกิมก็ชี้แจงมาว่า
ถามว่าเคยมีการร้องเรียนก่อนหน้านี้ไหมเคยมีจริง
แล้วก็เคยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
ท่านเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมจริง แต่คณะกรรมการตรวจสอบแล้ว ครับ
พบว่าสิ่งที่แม่ชีพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดนะคะ
แล้วก็สิ่งต่างเหล่านี้ทางวัดบอกว่ามีเอกสารหลักฐานเป็นลายลักษณอักษรเรียบร้อย
แล้วก็มีหลายวัดออกมาบอกว่าแม่ชีคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้
หลายครั้งกับหลายที่ก็ไปตีสนิทกับพระชั้นผู้ใหญ่
แล้วก็เป็นเหมือนลักษณะของการไปเรียกเงิน
พอพระท่านไม่ให้ก็จะออกมากุเรื่อง
ทำให้พระทำให้วัดเสื่อมเสียได้รับความเสียหาย
แล้วก็มีลักษณะของขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ภายในวัดเขาสุกิม
ท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ขาดผลประโยชน์ไป

แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้ แม่ชีคนนี้เขาออกมาร้องเรียนอีกรอบหนึ่ง
หนังสือถึงหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้นะฮะ
เดี๋ยวก็รอดูว่าเขาจะตรวจสอบกันเพิ่มเติมอย่างไรนะ